มากันที่รุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคุณอาดวงตาตุงคมณี
โอ้โหคุณอาของเราคนนี้อยู่ในวงการมาสี่สิบปี โอ้โหยังสวย
สมัยสาวสวยมากแล้วเมื่อก่อนไม่มีการทำศัลยกรรมนะจ๊ะ
เซ็กซี่นะคะ ตอนนี้คุณอาดวงตาของเราอายุเท่าไหร่แล้วรู้ไหม
เท่าไหร่คุณหกสิบสี่กรัฐแล้วแต่ยังคงสวยปิ๊งเลย
หลายคนก็แอบถามเหมือนกันนะว่าคุณอาเนี่ยแอบใช้บริการศัลยกรรมดึงหน้าที่เกาหลีกันหรือเปล่า
ใช่รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่คุณอาดวงตาฝากบอกน้องหลานในวงการก็คือ
เรื่องการยกมือไหว้ที่คนรุ่นใหม่อาจจะขาดหายไป สัมมาคารวะ
ซึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่เขาก็ยอมรับตรงนะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดุ
แต่เพื่อเตือนให้แก้ไขจะได้เกิดสิ่งดีขึ้นในวงการบันเทิงค่ะ
หลายคนก็ถามว่าไปทำอะไรมาไปฉีดอะไรมา
คือเป็นคนที่ไม่นิยมการเอาอะไรใส่เข้าไป
ที่เกาหลีฮิตอาอยากจะไปบ้างไหมคะ?
ไม่เอาแล้วตอนนี้ศัลยกรรมกับอานี่ไม่เอาแล้ว
เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากให้สวยไปตามวัยมากกว่า
ลูกหลานในวงการบันเทิงมองตอนนี้ยังไงบ้างคะอาตุ๊กเอง
ก็ดีนะเขาก็มีการพัฒนาการทางด้านการแสดงกันดีขึ้น
แต่ก็ยังมีอยู่สำหรับลูกหลานที่แบบว่ามันทันสมัยมากเกินไป
บางทีเรื่องวัฒนธรรมยังขาดไปบ้างพร่องไปบ้าง
หรือแม่สวัสดีอย่างนี้มือหนึ่งถือเขาแม่สวัสดีอย่างนี้
เราก็จะมีคือไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะวีดบุมทันที
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะแบบลูกวางของก่อนสิแล้วไหว้แม่อะไรอย่างนี้
แค่นี้บอกเขาไปครั้งนึงเนี่ยถ้าเขาจำได้เขาก็จะไม่ทำอีก
แต่ถ้าไม่จำเนี่ยมันก็เป็นส่วนเสียของเขา
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจะทำให้ผู้ใหญ่รักถือว่าเป็นการสร้างเสน่ห์เล็กให้กับตัวเองนะคะคุณผู้ชมกัน
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานได้ดีที่สุด คือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะการที่ผู้ใหญ่เขา
เตือนนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแปลว่าผู้ใหญ่เขาใส่ใจเขารักเราก็เลยตักเตือนกันไปนะคะ สวัสดีค่ะแต่บางคนอาจจะ